มีคนจีนหัวใจไทยค่ะ แต่งเพลงสรรเสริญพระบารมีให้เนื้อร้องเป็นฉบับภาษาจีนนะคะ
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
陷落至尊，无上荣誉，安一皆因之国有道，源于国王的恩泽。

นี่เป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับภาษาจีนนะคะ ที่แต่งโดยลี่ลี่หนุ่มจีนที่อาศัยอยู่ในไทยมานานกว่า แปด ปี
เปิดเผยความรู้สึกผ่านเฟซบุ๊กชื่ออ้ายจงเล่าเรื่องเมืองจีนว่า ลี่ลี่เป็นคนจีนที่มาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย
ปัจจุบันทำงานแปลข่าวอยู่ในกรุงเทพ ก่อนหน้านี้เคยเรียนภาษาไทยในมหาวิทยาลัยที่จีนเป็นเวลาสองปี
และเรียนมหาวิทยาลัยไทยอีกสองปีทำให้พูดไทยได้ชัดเจน แม้ว่าจะเป็นคนจีนแต่เขา
รักเมืองไทย รักในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาก
เวลาได้ฟังข่าวแล้วรู้สึกเศร้าใจเหมือนคนไทยทุกคน
เพราะเคยดูคลิปในยูทูปพระองค์ทรงงานหนักเพื่อคนไทย
ได้มีชีวิตที่ดี พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
ไม่ว่าไปไหนมาไหนก็จะเห็นพระบรมชายลักษณ์ของพระองค์
ก่อนฉายภาพยนตร์ทุกครั้งจะเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อน
ทำให้เข้าใจว่าคนไทยรักพ่อของแผ่นดินมาก
สำหรับเนื้อเพลงก็หามาจากวิกิพีเดีย
ศึกษาความเป็นมาความหมายของคำศัพท์ในเพลง
เพื่อให้ฉบับภาษาจีนออกมาถูกต้องตรงความหมายของต้นฉบับ
จากนั้นจึงเริ่มแปลงในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
มีการแก้ไขอยู่หลายรอบเพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดค่ะ